ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มา พบกับพวกเราที่สำนักการระบายน้ำในวันนี้นะครับ
นับแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทุกท่านคงทราบดีว่าฝนตกหนัก นะครับ
รวมถึงในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
อาจจะเรียกว่าตกหนักเป็นประวัติการณ์ก็ว่าได้
หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าหนักแค่ไหน
ก็อยากเรียนว่า ใน ระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันของเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ
มีฝนตก มากกว่า ฝนตกโดยถัวเฉลี่ย
ในช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา สอง เท่าครับ สอง เท่า
ดังนั้นต้องถือว่าเป็นฝนที่เกิดขึ้น
ในช่วงเวลาสั้นๆในปริมาณที่มาก
มาก มากมากและ ต่อจากนี้ไป นะครับ ก็อาจจะมีฝน ตกหนักเช่นเดียวกัน
ก็ทราบว่าวันนี้ก็เป็นวันเสี่ยง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นวันเสี่ยงอยู่ในเรื่องของฝนตกหนัก
ดังนั้นเราจึงได้ใช้เวลาเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างนาน
ในการที่จะซักซ้อมความเข้าใจว่าเราควรจะเพิ่มความพร้อม
ในการที่จะรับมือกับปัญหาฝนตกหนักอย่างไรครับ
ไม่มีอะไรดีเท่าการเฝ้าระวัง
ดังนั้นเราจะเฝ้าระวังต่อไป
ก็ดังที่ผมได้เคยสั่งไว้แล้ว ต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนั้นนั้น

ไม่ใช่ฝนมาแล้วก็เข้าไป
ครับ อันนี้เราจะทำอยู่เราจะทำอยู่
และผมก็ได้ขอให้เพิ่ม
บุคลากรด้วย เพื่อรับมือกับช่วงนี้ซึ่งฝนน่าจะตกหนัก
จุดเป้าหมายหลัก ในการระบายน้ำของเราใน ช่วงแรกหลังจากฝน
หยุดแล้วเนี่ย ก็คือเส้นทางหลักครับ
เส้นทางหลักคือ เส้นทางที่พี่น้องประชาชนในจำนวนมาก
ส่งลูกหลานไปโรงเรียน เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเราต้องเคลียร์ เส้นทางหลักก่อน

เคลียร์เส้นทางหลัก ตอกซอกซอยเล็กๆก็เคลียร์ไม่ได้หรอกครับ นะครับ
เราต้องเคลียร์เส้นทางหลักก่อนนะครับ
แต่ที่สำคัญ ผมได้ขอให้ท่านปลัดวแปดแล้ว
ไปยังสำนักงานเขตทั้งหมดว่าจะต้องเมื่อเส้นทางหลักเรียบร้อยแล้ว

สำนักงานเขตจะต้องดูแลตรอกซอกซอยตลอดจนหมู่บ้าน

และกลุ่มที่อาจจะเดือดร้อนมากที่สุด
ก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วย
ต้องดูพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ให้ดี
ก็มีพี่น้องประชาชน ขอความช่วยเหลือมา
ที่ซอยรามอินทรา เจ็ดสิบเจ็ด เขตคันนายาว
ว่ามีผู้สูงอายุหลายท่านด้วยกัน
ซึ่งต้องการความช่วยเหลือ
ใช้ออกซิเจนอยู่แต่ว่าออกซิเจนหมดแล้วนะครับ
ทันทีที่ผมทราบก็ให้เขตเข้าไปดูแล
จำเป็นจริงๆครับ เส้นทางหลักเราต้องเคลียร์ใช่
แต่เราก็จะต้องจำ ต้องดูแล
คนที่ต้องการ การดูแลด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่อีกส่วนหนึ่งของการเตรียมพร้อมของเรานะครับ
ฝนตกหนักมากครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา รอบแรก แปดสิบ มิล บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
รอบที่สอง ประมาณ ตีตีหนึ่งเศษ นะครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลในบางจุดนะครับ
รวมกันแล้ว ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สองร้อย มิลสูงมากครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย
ฝนตก พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด มิลนะครับ นี่ สองร้อย มิลใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เยอะมาก
แต่ กรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการ นะครับ
ในส่วนใหญ่ ด้วยความเรียบร้อย
มี สามสิบหก จุดที่เป็นปัญหาเมื่อตอนตีสี่ ตี
ตีสี่ ภายใน ตีห้า หกโมงเช้า ระบายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด จุดครับ
ที่เหลือก็คือ หน้าเดิมครับ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
ทินนะครับ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ย
ส่วนใหญ่แล้ว เรามีมาตรการระยะยาวในการที่จะ
ดูแล นั่นคือการก่อสร้าง อุโมงค์ใต้คลองบางซื่อ
ซึ่งจะช่วยดูแลพื้นที่เหล่านี้ส่วนใหญ่ได้

แต่คงต้องรอให้ถึงปลายปีก่อนที่อุโมงค์นี้บางส่วนจะเสร็จ
และคงต้องรอ ต้นปีหน้าเดือนมีนาเมษาก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
คำถามคือในช่วงนี้เราจะเตรียมการอย่างไร
เราเตรียมการเต็มที่ครับ เตรียมพร้อมดังที่ผมพูดนะครับ
แล้วก็ในพื้นที่เสี่ยง ใน รัชดาภิเษกแล้วก็ในพื้นที่โดยรอบ
เราก็จะเพิ่มเครื่องสูบน้ำ มีอยู่แล้วหก จะเพิ่มอีกสี่
ปัญหาคืออาจจะไม่เพิ่มได้ง่ายนัก เพราะว่าเราต้องกระจายน้ำครับ
เอาน้ำลงคลองเดียวไม่ได้ เพราะว่าจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน
ที่อยู่ริมฝั่งคลองดังกล่าว
อย่างเช่นคลองลาดพร้าวสูงมากครับ ปกติเราจะพร่อง ลงประมาณลบ
เมื่อเช้านี้ บวก ยี่สิบ ครับ ปกติจะพร่องเหลือลบหก ลบหกสิบ เซนต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง
แต่เมื่อเช้านี้บวก ยี่สิบ ครับ หมายความว่าขึ้นมา แปดสิบ เซนเกือบ หนึ่ง เมตร
ดังนั้นถ้าเราไม่สนใจ
สูบน้ำลง พี่น้องประชาชน บนสองฝั่ง ก็จะเดือดร้อน
ดังนั้นการที่จะตั้งสูบไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย
เราต้องกระจายน้ำและเราจะแต่ว่าเราจะดำเนินการไป ในลักษณะนี้
คือเพิ่มมีอยู่แล้ว หก ตัวจะเพิ่มอีก สี่ ตัวนะครับ
และในขณะเดียวกันเราก็กำลังดำเนินการพร่องน้ำอยู่ครับ
ห้องน้ำอยู่ให้ ลง ใกล้ระดับเดิม คือลบหกสิบ เซน ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
แต่การพร่องน้ำนั้น มันก็ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย
ไม่ใช่เราไม่ได้พร่องน้ำเลย เราพร่องน้ำอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าฝนมาเป็นมาทีๆนะครับ มันก็เติมน้ำเข้าไปใน คลอง
ดังนั้นก็ต้องใช้เวลาเพิ่มเติม
ในการที่จะพร่องน้ำนะครับ
เราเตรียมตัวเรียบร้อยครับ โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็ถ้ามีปัญหาใกล้เคียงเมื่อคืนนี้นะครับ
เราก็จะรับมือให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ขอเรียนให้ทราบว่า ถ้าพูดถึงจุด มีปัญหา สามสิบหก จุด
เราก็แก้ไขก่อนพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ออกจากบ้าน
แล้วเสร็จ ยี่สิบเจ็ด จุดครับ
ที่เหลือก็คือหน้าเดิมที่เป็นปัญหา
และเราก็มีทางออกทางแก้ไข
แต่ว่าคงไม่ใช่วันนี้
นั่นคือการสร้างอุโมงค์ใต้คลองบางซื่อครับ

ท่านคะ ประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอะค่ะ ทางกทมสามารถช่วยเหลือได้อย่างไรบ้าง

ยังไม่ถึงอย่างนั้นครับมันมีขั้นตอนตามกฎหมายครับ
ถ้าประกาศ ประกาศภัยพิบัติก็จะติดกันได้ครับ
แต่ว่าผมก็เชื่อครับว่าว่า ว่า ถ้าถึงจุดนั้น

แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าถ้าสังเกตนะครับ

ไม่เหมือน ห้าสี่ ปี ห้าสอง เนี่ย
ถนนศรีนครินทร์น้ำท่วม สี่ห้า วันนะครับ
ถนนรามคำแหงสองน้ำท่วมห้าหกวันนะครับ
คือแล้วก็อีกหลายเส้นทางนะครับ

เส้นทางหลักไม่ไม่มีแล้วนะครับไม่
มีแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ย
เพราะอุโมงค์พระรามเก้า
ถนนรามคำแหง
ถนนพัฒนาการ คลองตัน เป็นต้นนะครับ

เพชรบุรีก็ ท่วมนิดนึงตรง อโศกครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าระบบการระบายน้ำ

หรือที่เมืองใดประเทศใดเนี่ย

อุโมงค์มันไม่ได้สร้างเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ นะครับ
ไม่ใช่ว่าบางโครงการมีวงเงินงบประมาณแล้ว
แต่เรื่องมันสำเร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่ใช่ครับ
ประมูล ทางอิเล็กทรอนิกส์ หาผู้รับจ้าง
แล้วก็ช่วงเวลาก่อสร้างคือช่วงเวลาที่ ที่มันนานที่สุดนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือความคืบหน้ามันเห็นชัดเจนครับ

เดี๋ยวนี้ยกเว้นปี ห้าสี่ นะครับ
ปีห้าสี่ไม่ไม่ไม่เหมือนปีใด
ไม่มีแล้วครับท่วมอย่างปีห้าสองนะครับ
ท่านรองปลัด อดีตรองปลัดท่านยืนยันได้ว่า
ปีห้าสองเนี่ยศรีนครินทร์ท่องน้ำกับผม
ที่ศรีนครินทร์ ที่ รามคำแหงสองแล้วก็อีกหลายหลายจุดด้วยกันนะครับ
เป็นวันนะครับเป็นวันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชั่วโมงนะครับเป็นวันเลยครับเป็นวัน
ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้เดินหน้าไปพอสมควร แต่ถามว่าผมผมพอใจไหมก็ไม่พอใจครับ
แล้วเราก็กำลังเดินหน้าไปสู่ ไปข้างหน้าเดินหน้าไปเพื่อทำอะไรให้มันดีขึ้นตลอดเวลาครับ
ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ให้กำลังใจ
ขอกราบขอขออภัยพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้รับความเดือดร้อนในวันนี้นะครับ
และขอกราบกราบขออภัยพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับความไม่สะดวกในวันหน้าด้วย
เพราะว่าปัญหาเช่นนี้มันก็จะเกิดขึ้นอีกครับ
เราเป็นเมืองน้ำเราเป็นเมืองฝน มันจะต้องมีน้ำรอระบาย นะครับ
น้ำมันจะไล่ น้ำเขา น้ำน้ำนี่บังคับมากไม่ได้นะครับ
น้ำรู้ใจตนเองนะครับ นะครับ
น้ำรู้ใจตนเองว่าต้องไปจากที่สูงไปที่ต่ำ ไม่ใช่จากสูงไปที่สูงกว่า
ถ้าไม่มีที่ต่ำกว่าที่จะไป มันก็ไปไม่ได้ครับ นะครับ
มีอะไร ขึ้นอาจจะเกิดจากปัญหาขยะหรือว่าไม่ได้ไม่ รอบหรือเปล่า อะไรอะ ผมไม่ทราบ ทราบไหม ต้องให้เขตไปดูครับผม เป็นหมู่บ้านนะคะ ต้องให้เขตไปดูครับ สภาพพื้นที่พื้นที่ตรงนั้นนี่มันเป็นยังไงอะคะทำไมน้ำถึงท่วมหนักเลยคะตรงรามอินทราสี่ ครับ

รุงเทพมหานครกว้างใหญ่ไพศาลถึง หนึ่งพันหกร้อย เกือบ หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับผม
ถ้าผมคือดีใจที่ผมทราบจากท่านนะครับ

ข้อเท็จจริงผมก็ส่งคนเข้าไปเลย
นะครับ ดังนั้นต้องต้องขอเวลาสักนิดนะครับ ผมไม่ใช่ เอ ที เอ็ม นะครับ
ก็ รับรองประเมินแน่ๆครับ เมื่อเช้า ไประบายบ่ายประเมินครับ
ถ้าพรุ่งนี้ถ้าคืนนี้เกิดอะไรที่ใกล้เคียงอีกพรุ่งนี้ ระบาย
ก็ บ่ายมาประเมินครับมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
คือเราตอนนี้เราก็สื่อ สื่ออยู่ตลอดนะครับว่าถนนไหนมีปัญหานะครับนะครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนในจำนวนมากก็ก็เข้าใจนะครับ
อุโมงค์ก็เป็นนโยบายสำคัญนะครับ อุโมงค์บางซื่อ จะเสร็จ ต้นปีหน้า
ครับประสานอยู่ครับประสานครับเมื่อกี้ก็ยกหูคุยกันครับ
ท่านรองอมรคุยกับท่านอธิบดีครับเราประสานกันอยู่ตลอด
ก็ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนั่นนะครับผมผมรีบลงมากลัวรอผม เมื่อกี้คุย
แล้วก็เรื่องการแจ้งครับ นะครับ กรมอุตุบอกว่าอาจจะเอ่อ
คืนนี้อาจจะเบากว่าเมื่อคืนนี้แต่พรุ่งนี้อาจจะหนัก
ดังนั้นก็เดี๋ยวก็กลัวพวกท่านรอท่านจะได้กลับไป บ้านช่องท่านกลับไปสถานีไป

ผมกราบขออภัยแล้วนะครับนะครับความถ้าไม่ไม่สะดวกนะครับ
แต่บางทีฝนไม่ตกรถติดนะครับ
มันมันบางทีบางทีก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันพูดแบบสร้างสรรค์มันเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้มีใครตื่นตื่นตระหนก
เราอยากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
นะครับให้ร่วมมือกันนะครับ
เราผ่านปัญหาที่หนักหน่วงกว่านี้มาเยอะเลย

เป็นปัญหาน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี

เราก็ผ่านไป โดยดีนะครับ
นี่นี่นี่เราเราก็พยายามแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดขึ้นครับ
แล้วก็ในขณะนี้ก็เป็นปัญหาที่ที่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเป็นปัญหาใหม่นะครับ
มันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าการบริหารจัดการของเรามันก็ดีกว่าเดิมครับ
ในช่วงเวลาที่ผมมาก็มีเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ
ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับเราทำมามาตลอดครับ
ท่านผู้ว่าหลายสมัย แล้วก็ช่วงหลังผมก็ทำเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ
จะได้เห็นมันมันเป็นผลเป็นผลงานร่วมมามาโดยตลอด
แล้วความเป็นความแตกต่างระหว่างวันนี้กับปีห้าห้าสองมันชัดเจนครับ
ไม่เชื่อไปถามพี่น้องประชาชนที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ
พี่น้องประชาชนที่ถนนรามคำแหงสองนะครับ
ไปถาม พี่น้องประชาชนที่ถนนรามคำแหง พัฒนาการคลองตันนะครับนะครับ
ผมคิดว่าดีกว่าถามผมครับ ว่าว่าสถานการณ์ดีขึ้นหรือเปล่า
ถามผมก็ได้คำตอบอย่างนี้ครับ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ทราบนะครับ
แต่ไปถามพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดีกว่าครับนะครับ
ผมก็อยู่กรุงเทพชั้นในนะครับไม่ได้อยู่ ไกลออกไปนะครับ
ก็ ก็เตรียมพร้อมแล้วก็ไป ไปไหนได้ภายในเวลาไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับ
น้ำใหม่ทั้งหมดอะนะตอนนี้ก็ รัฐบาลก็ได้แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเสีย
สำหรับ สิ่งก่อสร้างใหม่ๆนะ จำเป็นต้องดูแลเรื่องเหล่านี้เป็นขั้นต้นก่อน
มันก็ดันขึ้นมาด้วยน้ำสกปรกด้วยไง
คืออันนี้มันเป็นปัญหาที่มัน มายาวนานน่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่คือเราถ้าเรามองปัญหาตรงนี้นะมันก็จะเจอปัญหาตรงนี้เดี๋ยวมันก็ต้องไปเจอปัญหาตรงอื่นอีก
เพราะเราไม่ได้แก้ไขมาทั้งระบบมาตลอดเวลาที่ผ่านมาไง
เอาคนไปเข็นรถใช่ไหมไปแก้ปัญหาแล้วผมถามว่ามันแล้วมันต้องเผชิญแบบนี้อีกเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้นะ
ก็ขอเวลาให้ให้เราได้พินาว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังดี
เพราะทุกอย่างมันใช้งบประมาณทั้งหมดไงหมวยใช่ป่ะ

ก็ต้องทำท่อระบายน้ำใหม่ทั้งหมดวันนี้อุโมงค์ก็ยังไม่เสร็จ

ที่ผ่านมาก็เสียเวลาไปมากพอสมควร